แชร์กันค่ะ เตือนกันนะคะ เรื่องราวปกติเนี่ยเราเห็นคลิปเด็กน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู บางครั้งก็ยิ้มตาม มีอะไร น่ารักอยากจะมาแชร์ต่อคลิปของเด็กๆนะคะค่ะ อืม
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชม องค์กรปกป้องสิทธิเด็กและแสดงความห่วงใยนะคะก็มีเอ่อองค์ขออภัยค่ะองค์กรปกป้องสิทธิเด็กก็แสดงความห่วงใยนะคะการถ่ายโพสต์แชร์คลิปเด็กซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์แล้วก็ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
นายเข็มพรวิรุณราพันธ์ผู้จัดการสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนกล่าวว่าสถานการณ์ถ่ายโพสต์แชร์คลิปเด็กในปัจจุบันเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจยังไม่รู้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิค่ะ
หลายเหตุการณ์เนี่ยเป็นภาพความรุนแรง สร้างความสะเทือนใจ หดหู่ ส่งผลทางจิตใจทั้งผู้รับสื่อแล้วก็ผู้ถูกกระทำเป็นอย่างมาก
แล้วก็หลายเหตุการณ์นะคะเด็กถูกนำมาสร้างเป็นช่องทางเพื่อหาผลประโยชน์
ขณะที่ผู้ถ่ายโพสต์แล้วก็แชร์กลับมองเป็นเรื่องสนุกสนานขำขันน่ารัก
โดยไม่คำนึงถึงอันตรายที่ตามมาหลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไป
ในคลิปค่ะเปิดเผยข้อมูลของเด็กความเป็นส่วนตัวของเด็กมากเท่าไหร่
ก็จะยิ่งคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าคลิปนี้จะถูกลบแล้วก็ตามนะคะ
ขณะที่นายสรรพสิทธิ์คุมประพันธ์ประธานมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก
ก็บอกว่าจากการเผยแพร่คลิปเด็กอย่างเช่นเราก็เคยนำเสนอไปเหมือนกัน
คุณพ่อแกล้งกินแมลงยั่วยวนให้น้องเนี่ยรู้สึก อาเจียน ที่น้องอ้วกออกมา
ใช่แล้วก็ดูว่ารู้สึกน่ารักเป็นพ่อลูกกันนะคะ
หรือว่ามีคลิปที่แกล้งคุณแม่เนี่ยแกล้งเอาตะปูเสียบนิ้วตัวเอง
ดึงเข้าดึงออกเพื่อพิสูจน์ว่าลูกจะเป็นห่วงตัวเองหรือเปล่า
หรือว่าคลิปคุณครูให้นักเรียนกราบหน้าเสาธง

พฤติกรรมลักษณะนี้เนี่ยถือเป็นการทารุณกรรมเด็กโดยตรงนะคะ
ทำร้ายจิตใจเด็กทำให้เกิดความกลัว
นำคลิปออกมาเผยแพร่ยิ่งเป็นการตอกย้ำประทับตราบาปให้เด็กค่ะ
ในทางกฎหมายมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อย
และหากนำหลักตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมาบรรยัติไว้ในกฎหมาย
เช่นมาตรา ยี่สิบสอง การคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็ก
มาตรา ยี่สิบสาม บัญญัติถึงบทบาทของผู้ดูแลเด็กในการพัฒนาและการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ
มาตรา ยี่สิบหก ที่บรรยัติถึงการห้ามมิให้บุคคลต่างๆกระทำต่อเด็ก

และมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่มีโทษทางอาญา
หากเปิดเผยหรือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเด็ก

ทั้งนี้นะคะการเผยแพร่คลิปยังมีความผิด
ตามกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะคะ